หลังจากที่ปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาที่ลุกลามไปทั่วโลกนะครับ
แล้วก็ส่งผลกระทบมาถึงที่ประเทศไทยด้วย
ทำให้เกิดคดีสลดใจขึ้นหลายคดีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เกี่ยวกับการหาทางออกด้วยการฆ่าตัวตาย
อธิบดีกรมสุขภาพจิตออกมาแนะนำให้บุคคลในพื้นที่ต่าง
ติดตามสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้างและในครอบครัวนะครับ
เพื่อป้องกันเรื่องนี้เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ต่อวัน ฝืดครับฝืดฝืดมากเลยครับที่เคยโดนนะครับ
ณี ทั้งปัญหาภาระหนี้สิน ความล้มเหลวทางธุรกิจ กรมสุขภาพจิตระบุว่า แม้ปัญหา

พร้อมทั้งแนะหลักสามสอเพื่อป้องกัน
สำหรับคนใกล้ชิดนะครับในการที่จะ ดูแลผู้ที่มีปัญหา
ทางด้านสุขภาพจิตที่จะนำไปสู่การฆ่าตัวตายด้วยด้วยสามสอ
นะอันที่หนึ่งก็เรียกว่าสอดส่องมองหานะ
สอที่สองนะครับก็เรียกว่า ช่วย ต้องใส่ใจรับฟังนะครับ
สตัวที่สามคือส่งต่อผู้เชี่ยวชาญ
ก็คือว่าคนที่ มีความรู้ความเข้าใจเรื่องสุขภาพจิต
ที่จะประเมินว่าอาจจะเป็นคนนี้อาจจะ อาจจะเป็นมากกว่าปฏิกิริยาต่อสภาพปัญหาละ
แต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องเศรษฐกิจเรื่องหนี้สินนี่ก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียว
ยังอยากจะยืนยันว่าไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับ
ก็หลายๆปัจจัยนะครับ ถ้าคนเป็นหนี้เยอะแยะไม่เห็นฆ่าตัวตายเลยนะนะ
แล้วก็มีอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะแต่ถ้าถ้าก็จัดบริหารจัดการหนี้ได้ดี
มีคนคอยช่วยเหลือนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับ
มีความหวังในการที่จะทำให้หนี้เขาหายไปได้เนี่ยนะครับ
ทุกคนก็อยากจะให้พ้นจากภาวะนี้ต่อไปครับ
ทีมข่าวสำรวจความเห็นของผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าผู้หาเช้ากินค่ำ
แม้จะมีหนี้สินติดตัวแต่เมื่อเจอกับภาวะเครียดมาก
พวกเขาบอกว่าไม่คิดจะฆ่าตัวตายเด็ดขาด
เพราะยังมีครอบครัวอยู่ข้างหลัง
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูต้องพยายามเซฟตัวเอง
เพราะว่าเราต้องเซฟตัวเองให้มากให้ตัวเรารอดค่ะ
เราพยายามทำตัวเองคือไม่มีหนี้เราต้องประหยัดให้มาก
ฝากคิดตรงนี้เพราะว่าไม่มีใครช่วยเราอยู่แล้วเราต้องช่วยตัวเราเอง
ก็สู้ต่อไปกันอย่างนี้ก็สู้ต่อไปบางทีก็ร้องกันมั่ง
ฟังเพลงกันบ้างอะไรเปิดเพลงฟังกันอย่างนี้
จะทำไงได้เราทำงานมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไงก็สู้ต่อไป
คือท้อได้ก็ไม่อยากจะถอยไงไหนลูกจะเรียนอย่างนี้
ไหนหลานก็เรียนอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบบางทีมันมีโอกาส
บางวันเราก็ฟุกขายดีมั่งอย่างนี้
เพราะแต่ช่วงนี้เดือนกว่าแล้วมันก็แย่นะแย่มาเป็นเดือนแล้วนะ
ทางออกที่เหมาะสมนอกจากผู้ประสบปัญหา
ต้องยอมกล้าที่จะขอคำปรึกษาเพื่อระบายความอัดอั้นตันใจ
ผ่านสายด่วนต่างๆแล้วผู้ที่อยู่รอบตัว
หมั่นสังเกตสัญญาณเตือนหากพบคนรู้จักเริ่มแยกตัวจากสังคม
มีอาการซึมเศร้า หมดหวังสิ้นหวัง พูดหรือเอ่ยถึงความตาย
สัญญาณเหล่านี้กำลังบอกให้รู้ว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ